นกน่ารักจังเลย
บินกลับมาแล้วค่ะกลับมาทำการแสดงแล้วนะคะ

หลัง โอ้โหคุณค่ะ สวยคักแท้

ไม่ใช่สวยอย่างนี้ไม่ใช่สามสิบนะคะหกสิบหกปี

อย่าเบิ้ลหลายเดี๋ยวมัน

แม่นกน้อยเนี่ยอายุหกสิบหกปีแล้วค่ะ
สวยแซ่บมากตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลย
นี่เขาประคองเนี่ยไม่ใช่อะไรนะจ๊ะ
จริงแม่แกเดินเองได้แต่สังเกตพื้นสังเกตบรรยากาศนิดนึง

ฝนมันตกค่ะแล้วกลัวแม่นกน้อยเนี่ยแกลื่น
แล้วดูรองเท้าซะก่อนฉันให้เจ็ดนิ้วรองเท้า
เพราะเวลาโชว์หมอลำมันต้องแบบสูงหน่อยนะ
มันต้องสูงเพราะว่าอะไรนี่คนด้านหลังจะได้เห็นแม่นกน้อยสวยแบบนี้
หลังจากที่ร้องเพลงเสร็จก็มีโอกาสได้พูดคุยกับแม่นกน้อยค่ะ
ถึงเรื่องราวของวงเสียงอีสานนี่แหละ
หมอลำในตำนานที่มีชื่อเสียงกว่า สี่สิบแปด ปี

จากเปลี่ยนจากผ่านรุ่นสู่รุ่นนะคะ
ก่อนหน้านี้พ่อหลอดมาบริหารพ่อเสียชีวิตลง
แม่นกน้อยเขาก็เลยมาบริหารแทนค่ะ
ซึ่งแม่นกน้อยก็ยอมรับเลยนะว่าการบริหารวงเนี่ยนะมันไม่ง่ายเลยนะ
ไปจนถึงนาทีสุดท้ายกันละกันพร้อม
จ้า แต่ลุคนี้เอาจริงแม่เหมือนเจ้าสาวนะ

สี่สิบแปด ปีที่ทำมาเสียงอีสาน
สี่สิบแปดบวกหกสิบหกเท่ากับ เท่ากับ